พายุปลาบึกถล่มใต้นะคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องของ การคมนาคมกันหน่อยนะคะ
เฉพาะที่จังหวัดสุราธานีตอนนี้มีการประกาศปิดสนามบินนานาชาติสุราธานี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ประมาณช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
แล้วก็ทางการเองก็เร่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่บ้านปากดอนศักดิ์ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ ไปดูสภาพอากาศบนเชิงเขาวัดสุวรรณประดิษฐ์ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ย
คือตอนนี้ในทะเลคลื่นสูงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ลมพัดแรงนะคะแล้วก็ฝนเนี่ยคือตกหนักตลอดค่ะ
ก็เลยทำให้หลายพื้นที่ริมทะเลมีต้นมะพร้าวล้มใส่บ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ถนนบางสายได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หกก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็เตรียมการช่วยเหลือนำต้นไม้ออกจากพื้นที่
เพราะดีนะคะว่าต้นไม้ที่ล้มใส่บ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ถนนมันไม่ทำให้ใครได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าส่วนใหญ่ประชาชนได้อบพยพไปที่
อพยพทั้งสี่แห่งที่ทางการเขาเตรียมไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้
โดยขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่นะคะจากริมทะเลบ้านนางกำ
เกาะแร็ดแล้วก็บ้านปากท่าดอนศักดิ์ไม่ต่ำกว่าหกร้อยคน
ได้อบพยพมาอยู่ที่ศูนย์กว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ
เหลือตอนนี้เนี่ยก็เพียงส่วนน้อยประชาชนบางส่วนนะคะ
ที่ก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สิน แต่ทุกภาคส่วน
ทั้งทหารตำรวจสาธารณสุขแล้วก็ท้องถิ่นได้เข้า
ช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกรวมถึงดูแลความปลอดภัย
ให้กับผู้ประสบภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
หลังจากนี้ในส่วนของจังหวัดสุราธานีเองก็ยังคงต้อง
เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์พายุลูกนี้ที่จะอ่อน
กำลังลงแล้วก็พัดผ่านจังหวัดไปแต่ยังคงส่งผลกระทบ
เนื่องจากปริมาณน้ำฝนสะสมจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนที่ท่ากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานี
ตอนนี้มีการประกาศหยุดทำการบินรับส่งผู้โดยสาร
แล้วก็ปิดสนามบินในเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยคือสิบเอ็ดเที่ยวบินด้วยกัน
แล้วก็ทั้งหมดเป็นสายการบินภายในประเทศ
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ขอให้ผู้โดยสาร
ที่ได้มีการสำรองตัวไว้แล้วนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
สายการบินที่ท่านเองได้มีการสำรองตัวไว้แล้ว
หรือที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุราธานีค่ะ
ฝากเบอร์ให้คุณผู้ชมไว้หน่อยนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรไปติดต่อสอบถามได้นะคะ
ที่ท่ากาศยานนานาชาติสุราธานีหมายเลขโทรศัพท์
สายการบินต่างๆ ตอนนี้ก็พยายามประกาศเตือนนะคะสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางทั้งเข้าและออกสุราษฎร์ธานีในวันที่ สี่ มกราคม
คือเบื้องต้นยกเลิกหมดแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเดินทางพรุ่งนี้หรือว่าวันที่หกวันที่เจ็ดสามารถโทรไปสอบถามได้
สำหรับเบอร์ที่คุณโรสลินได้บอกไปนะคะสำหรับเที่ยวบินที่คุณผู้ชมได้จองไปแล้วนะคะ